คุณผู้ชมฮะคืบหน้าในคดีของพระเอกแทงแฟนสาวเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ก็มีการสอบปากคำอยู่ที่สนคณะยาวแล้วก็คุณเอมมี่ผู้จัดการก็เดินทางไปที่นั่น
มีการสอบปากคำและมีคำรับสาภาพเพิ่มเติมด้วย

ยี่สิบแผลนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องให้เวลาในการสอบสวนน้องเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็น้องก็ยังมีอาการที่ประมาทนะคะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาในขณะที่พี่เอมมี่
รวมไปถึงทนายเจมส์แล้วก็เพื่อนนะคะเข้าไปเยี่ยมเนี่ย
น้องก็ร้องไห้ตลอดเลยค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่สื่อมวลชนให้ความสนใจ
แล้วก็มาปักหลักในการที่จะรอทำข่าวความคืบหน้าคดีนี้นะคะ คุณเอมมี่ออกมาเปิดเผยว่าอะไรไหมฮะ
ว่าตำรวจเขาเปิดเผยอะไรเพิ่มเติมครับ เบื้องต้นไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะคะ
คุณเอมมี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันแล้วก็ตัวคุณเอมมี่เองเนี่ย
ก็ยังมีอาการร้องไห้แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่แพ้กับตัวน้องพลอยเลยนะคะ
แล้วก็ ตัวคุณเอมมี่เนี่ยก็อยากที่จะบอกว่าตอนนี้ไม่อยากให้สื่อเอ่อ
มองคุณเอมมี่ว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะคะแต่ว่า เบื้องต้นนะคะ
คุณเอมมี่ก็บอกว่าไม่ได้คุยรายละเอียดในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องมากนัก
จากว่าน้องเนี่ยยังมีอาการตกใจแต่ว่าส่วนตัวเธอเองเนี่ยนะคะ
ก็เห็นใจน้องแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ทันทีที่เธอลงมาจาก
โรงพักด้านล่างเนี่ยนะคะเธอถึงกับเป็นลมนะคะตามภาพ ที่เรา ได้
ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าคุณเอมมี่เนี่ยก็เป็นลมลงไปเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยพักอยู่ด้านในนะคะแล้วก็เริ่มจะได้สติแล้ว
แล้วก็ภาพล่าสุดตอนนี้จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่เรียกมาเพื่อที่จะเข้ามาช่วยประถมพยาบาลให้กับคุณ
เอมมี่ด้านในสพ.
อภัยค่ะด้านในสอนอคันนายาวณเวลานี้สดๆเลยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศมีสื่อมวลชนจำนวนมากค่ะที่มารอปักหลักนะคะแล้วก็ดูอาการของคุณเอมมี่ตอนนี้
ที่น่าเป็นห่วงคืออาการของคุณเอมมี่ค่ะ อ่าฮะเท่ากับตอนนี้เราได้ข้อมูลจากเอมมี่มานะฮะ
หนึ่งข้อมูลข้อมูลจากทนายเจมส์ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตใช่ไหม
รับหน้าที่เป็นทนายของของตัวถอยใช่ไหมฮะ นะครับ ใช่ค่ะ
ข้อมูลจากปากของตำรวจตำรวจให้สัมภาษณ์อะไรบ้างหรือยังครับ
ในส่วนของตำรวจเองนะคะตอนนี้ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเนี่ย
ทางตำรวจก็ขอยังไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติม
เนื่องจากว่าตัวของน้องพลอยยังให้การไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควร
แล้วก็มีอาการตื่นตกใจอย่างที่ได้รายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ระวิการคะอันนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกถึงเรื่องของการทำแผนหรืออะไรใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือยังสอบอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะยังคงสอบน้องอยู่ด้านในค่ะ
ครับแนวทางและขั้นตอนในการคุมตัวเนี่ยมีคำเปิดเผยออกมาบ้างไหมฮะ
ว่าจะมีแนวทางอย่างไรหรือว่าคุมตัวต่อยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะคะก็จะมีการดำเนินคดีในข้อหา ฆ่าคนตายนะคะหนึ่งข้อหาแล้วก็จะมีการส่งฝากขังต่
ได้ได้เดินทางมาแถวสอนอหรือยังฮะ ครอบครัวของพลอยนะคะ
ช่วงเช้านะคะก็มีรายงานค่ะว่าก็ได้เข้ามาเยี่ยมน้อง
แต่ว่าไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แล้วก็ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล

มีเพียงตัวของคุณเอมมี่เองนะคะ

ครับเอาละครับขอบคุณคุณระวิการนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าในคดีที่ทอยหรือว่านายธนพัฒน์ดารานุ่ม
แทงแฟนสาวอย่างที่บอกไปบอกว่าทำจริงยอมรับ
แต่จำไม่ได้ว่าแทงไปถึงยี่สิบแผลหรือไม่
เพราะว่าอาการตื่นตกใจแล้วก็ยังมีอาการเครียดอยู่ในขณะนี้นะครับ